โอ้โหใครฟังเรื่องนี้นะขนหัวลุกกันทุกคน

ในมือเนี่ยเธอถือเอาเป็นทะเบียนบ้าน
สำเนาทะเบียนบ้านเอกสารที่มีชื่อของอาเธออยู่ด้วย

ลมก็พัดเอกสารเนี้ยปลิวปลิวไปเรื่อยเธอก็ตามจะไปเก็บ ครับ
สิ่งที่เธอเจอก็คือศพน้าเธอค่ะ
กระดาษใบนี้ปลิวไปถึงศพน้าเธอที่เธอตามหาอยู่
ตามหาแล้วไปแจ้งความอะนะ มานอนตายอยู่ตรงเนี้ยเหรอ ใช่
นอนตายอยู่ตรงนี้ค่ะมาเจอตอนช่วงเที่ยงเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจสพพนัฐนิคมได้รับแจ้งนะคะว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในป่าข้างทาง
ใกล้กับชุมชนหนองจอกซอยล่างที่ตำบลหนองเหียง
เป็นผู้ชายสภาพศพนอนหงายหน้าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสี่วันแล้ว
เสื้อแขนยาวสีเขียวกางเกงยีนขายาวใบหน้าเขียวช้ำแล้วก็ลิ้นจุกปาก
ทราบชื่อผู้ตายคือนายสนั่นรีบุญวัยห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
กู้ภัยก็ช่วยกันพลิกศพแล้วก็นำร่างไปชนะสูตร
ญาติบอกว่าไม่ติดใจในการเสียชีวิตก็รับศพจะไปดำเนิน การตามตามพิธีทางศาสนา
เราไปถามนางสาวแสงทิพย์หลานสาววัยยี่สิบเก้าปีที่เป็นคนเจอศพคนแรก
เธอบอกว่าน้าเธอน้าชายเธอหายไปหลายวันแล้ว
เธอก็โพสต์เฟซบุ๊กตามหาตั้งแต่ศุกร์ที่แปดมกราคม

คือเธอเอาพวกเอกสารต่างไปแจ้งความด้วย
หนึ่งในนั้นมีสำเนาทะเบียนบ้านที่มีชื่อของอาเธอก็คือนายสนั่นน่ะ

จังหวะเดินมาตรงจุดพบศพอยู่อยู่มันเป็นลมอะไรไม่รู้พัดนะคะ
แล้วเอกสารเนี้ยมันก็หลุดมือเธออืมแล้วมันก็ปลิวเหมือนเคยเห็นในหนังไหม
มันปลิวไปเรื่อยเรื่อยตามแรงลมอะค่ะ เธอก็วิ่งไล่ตาม แบบนี้เลยนะฮะ
พยายามจะไปคว้าไปคว้าเรื่อยเรื่อยสุดท้าย กระดาษใบนี้มันปลิวไปตก
อยู่ที่ร่างของอาเธอที่เป็นศพ เนี่ยจะวิ่งมาหยิบกระดาษอ้าว โอ้โห
บอกวิญญาณอาแน่เพราะจริงตรงนี้รถเข้าออกเยอะมาก
แล้วเคยมาเดินหาทีนึงแล้วด้วยแต่ไม่เจอ ครับ
ถือเอกสารมาค่ะทะเบียนบ้านเขาใบหนึ่งแล้วก็เดินมาเกาะกับคู่กับน้อง
แล้วก็เอกสารในทะเบียนบ้านหล่นแล้วมันหมุนไปเจอเขาอะค่ะ
มันหมุนอยู่ตรงที่เขาเขาเสียเหรอครับใช่ค่ะหมุนไปตรงนั้นเลย
แล้วก็เจอเขา หายไปตั้งแต่เย็นวันศุกร์ เขาหายแต่วันไหนครับ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายคงออกมาดื่มเหล้าแล้วก็ไปเมานอนในป่านะครับ
เพราะว่าญาติญาติก็บอกว่าผู้ตายก็อย่างนี้ชอบออกมาดื่มเหล้า
แล้วก็บางทีก็ไปนอนในป่าแต่เดี๋ยวก็ต้องมีการชนสูตรหน่อยละค่ะ
ว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยอยู่เกิดจากอะไร ใช่ค่ะ ต้องเอาให้สิ้นสงสัยนะฮะ
แม่แต่มันก็ไม่น่าเชื่อนะเหตุการณ์นะ มันเหมือนในหนังเลยอะ